ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าช่วงนี้เขาฮอตจริงอะไรจริงนะจ๊ะ
หนุ่มติ๊ดคนนี้จ้าน้องแน็กชาลีจ้า

ติดขนาดที่ว่าเออสื่อสารกับงูได้
สื่อสารกับสัตว์แปลกเลี้ยงสัตว์แปลกได้
มีทั้งเลี้ยงสัตว์คุยกับสัตว์อัดคลิปร้องเพลง
เรียนแบบเสียงสุนัขกับหลานชายอะไรก็ว่ากันไป
รวมไปถึงเรื่องของการอวดอ้างสรรพคุณ

จริงหรือเปล่าเนี่ยอยากรู้แล้วนะเนี่ยชักอยากรู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันดูจากท่าเบ่งกล้ามเอาก็แล้วกัน
งานนี้พี่แจ๊กกะรีนนะคะก็มีโอกาสได้เจอกับน้องแน็ก
ก็เลยขอถามสักหน่อยว่าโอ๊ยติดขนาดนี้งานก็ไม่รับ
มีการวางแพลนชีวิตในอนาคตยังไงบ้าง
ไปฟังคำตอบของแน็กชาลีนะแต่เตือนไว้ก่อนนะ

จริงผมพูดจริงๆเลยก็พูดจริงๆใช่ไหม
แล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆเราอยากอยากทำอะไรเราก็ไปทำ
ผมเผ่าก็ไว้ทรงนี้ไปก่อน

ไปมาไปมาบอกเล่นไม่ไหว
ก็เลยเลิกแล้วก็ไปเล่นหนังแทน
ผมไม่ชอบแต่งหน้า แต่งหน้าไม่ได้

เดี๋ยวนะจะเป็นเพื่อนพี่แจ๊กกะรีนเรียบร้อย

ว่าน้องไม่ชอบแต่งหน้าเออเป็นยังไง

แล้วก็จากคลิปที่แบบโด่งดังมาก
ก็คือแน็กเนี่ยร้องเพลงกับหลานชาย

ถึงเพลงสกูปปี้ดูนั่งอยู่ในเรือนะคะ

ไปเปิดให้กับสุนัขฟัง
เปิดให้สุนัขที่บ้านให้น้องหมาที่บ้านฟัง
แล้วยังไงรู้ไหมน้องหมาร้องได้

น้องหมาร้องตาม ซึ่งแน็กเองก็นำ

ดีใจทำเพลงแล้วหมาร้องตามได้ด้วย

สามารถคุยกับหมารู้เรื่อง

เดี๋ยวให้ไปดูคลิปน่ารักนี้จากคนทางบ้านนะจ๊ะ

คือไม่รู้เลยว่าแน็กร้องว่าอะไร เอาตอนนี้คุณรู้แล้ว
พอจะจับได้บ้างแต่ต้องกลับไปดูอีกทีนึง